ปี หนึ่ง หนึ่งปีที่ผ่านมาที่เราจะบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าเป็นกระแสแล้วก็ฮอตฮิตมากๆคือเวทีการประกวดขาอ่อนเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นเวทีต่างๆส่งไปประกวดตามที่ต่างๆทั่วโลกเลยเรียกว่าปีนี้ก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากทีเดียว
ต้องบอกว่าส่งสาวงามไปไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ไปปั๊บก็ต้องมีตำแหน่งได้แบบเข้ารอบแบบลึกๆกลับมาหมดเลย อืม
เดี๋ยววันนี้เราเลยจะต้องไปพูดคุยกันถึงความเป็นอินเตอร์

สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราให้แต่ละคนแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปคว้าตำแหน่งอะไรกันมาบ้าง
เอาคนนี้ก่อนเลยชิดรถเมย์นี่
สวัสดีค่ะข้าวโอ๊ตนะคะ แพรวพยมลักษิตานนท์ค่ะ

ประเทศจีนค่ะ ไปประกวดที่จีน
สดร้อนๆใช่ไหมเรา เพิ่งกลับมาเลยค่ะ
มาสดร้อนเลย นะน้องข้าวโอ๊ตคนต่อไป
สวัสดีค่ะศศิค่ะศศิสินทวีค่ะ

ท็อปสิบคือติดหนึ่งในสิบคนสุดท้ายอันนี้ก็
ใช่เขาบอกว่าเวทีนี้ติก็เรียกว่าเป็นเวทีใหญ่หนึ่งในสามของโลกเลย

สลัม ใช่ อะอีกหนึ่งท่านฮะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายค่ะ เกมโมริโรจนะประดิษฐ์ค่ะ ได้รองอันดับ
ซึ่งเป็นอย่างไรไม่เคยรู้จักว่าตำแหน่งนี้ก็ควรทำเพื่อ
ซึ่งส่งสาวงามแต่ละประเทศไปเพื่อที่จะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศนั้น
ก็เป็นตัวแทนเป็นทูตของการท่องเที่ยวอีกหนึ่งสิ่งหนึ่ง

เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเวลาพวกคุณไปประกวดนางงามกันเนี่ยนะ
มีแฟนของแฟนคลับตามไปเชียร์กันแบบสุริสุดเดชเลย

สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยในการประกวดเมืองนอกก็คือระดับโลกเนี่ยค่ะ
เราต้องการกำลังใจมากที่สุดเพราะว่าเรามีแรงกดดันเยอะ
เพราะเราเป็นตัวแทนประเทศไทยคนเดียวซึ่งเราต้องสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ

ยิ่งถ้ามีแฟนคลับเยอะโอ๊ยคอยให้กำลังใจเราเรายิ่งแบบ
มั่นใจ เนาะ อืม เฮ้ย ใช่เขาแบบ ติดตามเราเขาคอยเชียร์เชียร์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราก็จะรู้สึกดีแล้วก็ได้ทำผลงานออกมาดี
ไปยกป้ายกันแล้วเหรอ มีค่ะ มีธงชาติอะไรอย่างงี้ นั่นแหละคือสุดยอด

ใช่มีเสียงกรี๊ดคอยเชียร์ก็แบบโอ้โหเป็นพลังของคนไทยจริง ๆ ค่ะ

ได้ประสบการณ์อะไรกับการที่แบบว่าไปประกวดระดับโลกอย่างนี้กลับมา
ค่ะก็ตอนแรกนะคะที่ได้รู้ว่าต้องไปประกวดเมืองนอกนะคะ
ที่คิดว่าประสบการณ์อย่างแรกเลยคือ
ได้มิตรภาพที่มาจากต่างถิ่นต่างที่ทั่วโลกอะค่ะที่เข้ามา
เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่าคนไทยมีนิสัยอย่างนี้

ต่างประเทศเขาจะเป็นยังไงเขาจะ รู้สึกว่าเราเป็นยังไง อืม
แต่พอไปถึงแล้วเขานิสัยดีนะคะ ใช่ เขาก็แบบเป็น

ค่ะ แล้วก็ทุกคนนะคะ ทุกประเทศจะชอบประเทศไทย

ใช่ค่ะแล้วยิ่งใส่ชุด ชุดประจำชาติใช่ค่ะ
เดินผ่านเขาว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

ก็รู้จักของหนูเลยใช่ไหมคะอันนี้

ชุดราตรีเหรอ ใช่ ชุด

บอกอย่างนี้ด้วยค่ะว่าแต่ละปีที่เขาส่งไป

ต่างประเทศเขามีวิธีการเลือกยังไง

ค่ะคือแต่ละเวทีเนี่ยเราจะมี

จริงแล้วก่อนหน้านี้สิเคยไปประกวดระดับโลกมาแล้ว

เดินแบบว่าต้องสับหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งสิทธิ์ก็ต้องมีการเปลี่ยน
ใช่เปลี่ยนบุคลิกตัวเองใหม่หมดเลยค่ะ ก็ต้องมีการฝึกยิ้มฝึกเดินใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถามหน่อยไปประกวดอย่างนี้ภาษามีอุปสรรคกับเราไหม
สำหรับตัวสิบไม่มีค่ะเพราะว่าก็พอพอแบบว่าสื่อสารกันรู้เรื่องอยู่แล้ว

นางมีโอกาสไปเวทีระดับโลกสองเวทีแล้ว

จะประกวดอีกไหมคะปีหน้า ไม่แล้วค่ะเป็นเวทีสุดท้ายแล้วค่ะ ได้ตั้งหลายมงแล้วพอ เออสิบแปดก็ไม่ไหวนะ ได้เยอะอยู่
อ๋อเหรอเหรออุ้ยตายเหรอ พี่คะพี่ก็ไป
หล่อไหม มีแฟนหล่อ เรามีแฟนแล้วเหรอ เอ้ยหล่อ เอ้ยหล่อ นั่นไงแฟนนั่งเฝ้านั่นไง นั่นไง
ไม่ต้องหันกล้องมาอะไรอย่างนี้

เขาก็มีการทับทาม นี่เออ เอนี่มันตา
เออ อันนี้ อีกหนึ่งคำถาม มือมันไวด้วย
นใจนายงามกันเนี่ย อะไรเป็นจุดแข็งของนางงามไทย เออ ค่ะก็จุดแข็งของนางงาม

หนูต้องมีการแสดงความสามารถอะไรกันไหมเวลาไป
เวทีฝ้ายไม่มีค่ะ จะเป็น เหมือนของศศิคือจะมี speech เช่นกัน อ๋อ
ก็มีเวลาเตรียมตัว

แล้วหนูว่าหนูมีไหมการแสดงความสามารถพิเศษ

ความสามารถคือเขาจะเลือกให้ไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากกว่า เพราะว่าเวทีที่หนูไปคือ
พอไปถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาใช่ไหมคะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ซ้อมวันที่ ยี่สิบแปด เต้นเลย

ใช่ค่ะก็หนูก็ได้รับเรื่องให้เต้น
เต้นแล้วก็โชว์คือแทบทุกวันเลยค่ะ

ก็มีบางบางช่วงที่อ่า

ในในเวทีประกวดผู้หญิงเยอะอะ ไม่

มันลีมงเออเป็นคำนี้ก็ดี มันลีมง

ว่าทุกคน คนอื่นก็เห็นเห็นมีแบบ จะรีบกลับบ้าน มีไหมเห็น

ก็มี มีทะเลาะมีอะไรบ้าง อ๋อเหรอ ก็ถอดมงออกเลยใส่ให้ เหรอเหรอ เอาไม่นะ อ๋อเดี๋ยวคุณแม่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ มัน
มันมีการล็อกตำแหน่งบ้างไหมอยากรู้จริงเวลาไปประกวดเวทีต่างประเทศแบบนี้
สำหรับหนูคิดว่า ไม่มีนะคะ เพราะว่า ถึงจะมีหรือไม่มีคือเราอะไม่รู้กับเขาหรอกค่ะ คิดว่าไม่มีใช่ไหม
คือเราก็มีหน้าที่ที่จะตั้งใจในการประกวด แล้วก็เขาให้ทำอะไรก็ตั้งใจทุกๆวันนะคะ
คืออย่างแรกคือนางงามคือก็ต้องคู่กับความสวยใช่ไหมคะ คืออย่างแรกคือก็ต้องแบบหน้าแต่งหน้าแต่งตัวทำผมให้มันดีทำหน้าที่ของเราค่ะ อ่า
ล่วงหน้าด้วย ปีใหม่ค่ะ ให้อวยพรกันหน่อย

ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ
ก็สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีเก่าๆนะคะ
แล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งใหม่นะคะ